กันแต่คุณผู้ชมคนนี้ไม่น่าเชื่อค่ะ ผ่านบรรยากาศการเกณฑ์ทหาร
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเสียงสูงขนาดนี้ต้องบอกเลยว่า
เขาบอกเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย
เคยผ่านการจับใบดำใบแดงและได้ใบแดงเป็นรั้วของชาติมา
เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ป้าแจ๋วนะคะก็ได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตครั้งหนึ่ง
แจ๋วนี่เป็นผู้กำกับละครชื่อดังนะคุณผู้ชมหลายคนคงทราบชื่อกันดีอยู่แล้ว
แจ๋วเองหยิบยกเอาประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายมาถ่ายทอด
เริ่มจากการนำสมุดประจำตัวฐานกองหนุนประเภทที่หนึ่งที่ระบุชื่อ
พลทหารยุทธนาลอพันธ์ภัยบูลมาอวดให้เหล่าฟอลลอเวอร์ได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ
พร้อมกับเล่าโมเมนต์ว่าวันเกณฑ์ทหารเนี่ยเดินทางไปจับใบดำใบแดงเป็นคนสุดท้าย
และเขาก็ได้ใบแดงมาเป็นฐานเรือผลัดสองโดยยื่นวุฒิการศึกษาปริญญาตรีนะคะ
ต้องเป็นทหารสองปีก็เลยเหลือแค่หนึ่งปีเพราะว่าจบปริญญาตรีมานั่นเอง
ที่ผู้กำกับละครชื่อดังจะถ่ายทอดช่วงเวลาที่เข้าไปรับใช้ชาตินะคะ
ก็อยู่ในเหล่ายุทธโยธาสังกัดโรงเรียนชุมพลทหารเรือ
ตั้งแต่วันแรกเข้าไปปุ๊บก็โดนจับตัดผมไถเตียนเลย
ถ่ายรูปติดบัตรรับเครื่องแบบชุดกลาสีสีกากี
และชุดอื่นที่ต้องใช้ตลอดหนึ่งปีไปจนถึงขั้นตอนการฝึก
ที่สร้างให้ฐานเกณฑ์นั้นมีระเบียบวินัยและความพร้อมเพลียง

จำหน้าไม่ได้ใช่ไหม ตามตัวไม่เจอ
ป้าแจ๋วณเวลานั้นเนี่ยได้เป็นหมวด

เป็นคอยดูแลเพราะว่าจบปริญญาตีก็คอยดูแลเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัด
หลายจังหวัดคอยดูแลให้มีความสามัคคีกัน
แจ๋วบอกว่ามีลูกน้องในหมวดสี่สิบคน
เป็นเรื่องยากนะที่จะทำให้บรรดาพลฐานใหม่
ซึ่งมาจากทั่วทุกสารทิศในประเทศไทย
ต่างถิ่นต่างความคิดต่างภาษากันเนี่ย
ระดับการศึกษาก็ต่างกันอยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบ

แต่ท้ายที่สุดแล้วความสามัคคีก็ผ่านจุดนั้นมาได้ค่ะ
นี่ก็เป็นแค่ประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่ป้าแจ๋วเขามาเล่าให้ฟัง
จริงแล้วป้าแจ๋วบอกว่ายังมีอีกเยอะ

หลายคนก็เลยมองว่าแหมป้าแจ๋วเล่าขนาดนี้
ละครเรื่องหน้าทำเกี่ยวกับทหารเลยไหมล่ะ

ค่ะเชื่อว่าที่ป้าแจ๋วออกมาเล่าแบบนี้ก็คืออยากจะเป็นกำลังใจ

ชายไทยที่ต้องไปเกณฑ์ทหารว่าอย่ากลัวอย่าตกใจ

ก็ไม่ได้แบบยากจนทำไม่ได้
มันก็ผ่านไปได้ทุกคนแล้วก็จะทำให้มีวินัยมากขึ้น
หลายคนบอกว่าหุ่นดีขึ้นด้วยเออ

อันนี้คือป้าแจ๋วนี่คือผ่านมาหลายปีใช่ไหม

หลายปีมากร่างหลังจากเกณฑ์ทหารมามันคงมันคงจะผ่านไปเยอะแล้ว
แต่หลายคนบอกจริงใครที่อวบหน่อยไม่มีกล้าไม่มีอะไรนะ

แต่อาจจะตามมาด้วยผิวคล้ำผิวดำอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง